หนุ่มโขทัยคนหนึ่งไปจับมาได้เขาบอกว่าเป็นอึ่ง

คุณอย่าเพิ่งว่าผมคุณดูไปเรื่อยแล้วคุณจะได้เห็นอึ่งด่าง
นี่เป็นเพียงแค่คลิปแรก อี พี แรก

ที่หนุ่มโขทัยคนนี้ถ่ายเอาไว้แล้วไปโพสต์ในโซเชียล
ในนี้เห็นมีอึ่งสีดำปกติ ส่วนอึ่งทองเนี่ยไม่ปกติแน่นอนอยู่แล้ว
สีมันออกเป็นแบบอย่างนี้ไม่เคยเจอ
แล้วไปดู อี พี สอง ภาคสองต่อ

อึ่งทองแล้วจ้า มีอีกหนึ่งอึ่งเป็นอึ่งด่าง จริง นี่ อึ่งด่าง ไม่ใช่อึ่งอ่าง รอ เฮ้ย มันเป็นแบบ ไหนอะ อ๋อ เป็นด่างอึ่งด่างก็คือลายกระดำกระด่าง ถูก
เนี่ยเอาไว้ในกระมังแบบนี้สองสาว
ไปถามเจ้าของอึ่งเพราะหนุ่มโขทัยคนนี้ชื่อว่า
เป็นคนสุโขทัยออกไปทางสุพรรณ

คุณอำนวยเชื่อมทองอยู่เขาบอกว่าฝนแรกมันตกลงมาอย่างหนัก
ก็ทำให้อึ่งที่มันจำสินอยู่มันก็โผล่ออกมา
ก็ไปหาอึ่งตามวิถีชีวิตตามวิถีชุมชนชาวบ้าน
แต่อึ่งที่ได้มามันไม่ได้เคยเห็นมาก่อนไง
เคยดูแต่ในตลอดข่าวเจอกับตัวเองก็ครั้งแรก
เนี่ยอึ่งสีทองอีกตัวอึ่งสีด่าง
เป็นการผสมผสานสีดำกับสีทองเข้าด้วยกัน

ชาวบ้านที่ทราบข่าวบอกเฮ้ยอำนวยเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ขอไปดูใกล้หน่อยแห่แหนมาดูกันเพียบเลย
ไปที่บ้านของคุณอำนวยก็คือบ้านเลขที่หนึ่งสามเก้าทับหนึ่งหมู่สองตำบลบ้านกรัก

ตอนนี้หัวกระดายไม่แห้งแล้ว
โอ้โหแต่ละคนมาเพียบเลยมาขอดูนี่แหละ
แล้วก็หวังอะเนาะว่าจะได้โชคได้ลาบจากอึ่งสองตัวนี้
แต่ก็ว่ากันไปนะมันจะมาจริงเปล่าไม่มีทางรู้หรอกครับ
แล้วถ้าหากว่าเป็นไปตามนั้นอันนี้ก็ดีใจด้วย
ถ้าหากว่ามันเป็นไปตามเลขที่บ้านที่คุณตั้งใจจะไปซื้อลอตเตอรี่
แต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นคุณอย่าไปโทษอึ่งมัน

ไปจับออกมาแล้วก็ไปคิดตีความของเรากันเอง
อย่าไปโทษอึงฮะทุกวันนี้เราต้องเปลี่ยนความคิด
เพราะผมไปสอนให้คุณผู้ชม โทษคนอื่นไม่โทษตัวเอง โทษคนอื่น

ไม่คือตอนหลังทุกคนโทษคุณ
ใช่เพราะทุกคนมันมาโทษผมไง คือผมไปสอนให้คนอื่นเขา
อย่าโทษตัวเองก็เลยมาโทษ ตัวเองเป็นซึมเศร้า
เพราะงั้นทุกคนที่อยู่ลายล้อมผมก็เลยมาโทษผมหมดเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณซึมเศร้าแล้ว

ก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าอย่าไปโทษคนอื่น
งั้นผมเปลี่ยนความคิดแล้วโทษตัวเองบ้างนะครับ

บอกคนอื่นฮะ จะได้ไม่ต้องมาโทษผมฮะ